สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปัญหาที่คุณกอล์ฟกับคุณมิ้นเขาเกริ่นไว้เนี่ย
มันเป็นปัญหาสองเรื่องซ้อนกันอยู่ ปัญหาเรื่องเหตุผลข้อเท็จจริงกับปัญหาทางกฎหมาย
โดยเหตุผลและข้อเท็จจริงเนี่ย รถแวนคือรถที่มีขนาดใหญ่หน่อย
เขาก็บอกว่าเขาจะขอค่าเซอร์ชาร์จเพิ่มขึ้นห้าสิบบาท
รถแท็กซี่เล็กทั่วไปเนี่ยห้าสิบบาทเขาขอเป็นร้อยหนึ่ง
เหตุผลก็คือว่าตัวถังรถเขาใหญ่กว่า

มีที่ไว้กระเป๋าเนี่ยมากกว่า
ที่นั่งเนี่ยถึงจะเท่ากัน
แต่ว่ารถใหญ่กว่านั่งสบายกว่า
ฉะนั้นเขาบอกเขาขอเพิ่ม อีกห้าสิบบาทเป็นร้อยหนึ่ง
แต่ว่าในข้อกฎหมายไม่ได้จำแนกว่า

ฉะนั้นเมื่อห้าสิบบาท ก็ต้องห้าสิบบาทเท่ากัน
คำถามก็คือว่า เราควรจะพิจารณายังไงล่ะครับ

ผมว่าผู้โดยสารก็ไม่ขัดข้อง

เพราะผู้โดยสารบางครั้งเนี่ยมากันสองคนสามคนนั่งแท็กซี่คันเดียวกัน

ไม่สามารถที่จะเรียกแท็กซี่คันเดียวนั่งกันไปได้
เพราะอะไรครับเพราะมีกระเป๋าสามใบสี่ใบ

เปิดแท็กซี่ขึ้นมาข้างหลังเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีมีถังแก๊สอยู่
เอากระเป๋าใส่เข้าไป ได้ใบเดียวอย่างมากสองใบ ที่เหลือไม่ได้
สุดท้ายมากันทั้งครอบครัวสามคนเนี่ย
ต้องเรียกแท็กซี่สองคนสองคัน
จะได้วางสัมภาระกระเป๋าได้เพียงพอ
แต่ถ้าเป็นรถแท็กซี่แวน

วางกระเป๋าได้ครบเลยครับมากันสี่คนห้าคนเนี่ย
กระเป๋ามีที่วางเพียงพอคันเดียวจบ
โอ้ยิ่งฝรั่งมาถึงปั๊บบอกว่าลงจากเครื่องแล้วไอจะไปพัทยา

อย่างนี้เรียกรถแบบนี้นั่งสบาย

ก็ไม่ได้มีอะไรหนักหนา
แต่ว่าก็ไปติดขัดเรื่องกฎหมาย
อันนี้ โดยความเป็นธรรมเนี่ย

เรื่องอยู่ในระหว่างการพิจารณาอยู่
ก็ส่งไปที่กรมการขนส่งทางบก
ส่งไปที่กระทรวง ว่าจะได้ไหม
ฉะนั้นเรื่องห้าสิบบาทเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ในฐานะประชาชนผู้ใช้บริการรับได้ครับ
แต่ว่าที่บอกว่า
เขาขอเรียกร้องว่าบทลงโทษ
สำหรับการไม่กดมิเตอร์

ถึงขนาดถอนใบอนุญาตไม่ให้วิ่ง
ไม่ให้เข้าไปวิ่งรับผู้โดยสารในสนามบิน
เขาขอว่าลดหย่อนลงมาได้ไหม
ก็คือว่า ยึดใบอนุญาต

คุณก็ไปเรียกร้องราคาเอา

ฝรั่งเขาลงมาถึงปั๊บ
ถ้าอนุญาตไม่ให้กดมิเตอร์ได้
คุณก็ไปต่อรองกับเขา
แล้วฝรั่งที่เขาไม่เคยรู้มาเมืองไทยเนี่ย
เขาไม่รู้ว่าจากสนามบินจะไปโรงแรมที่ไหนเนี่ย

เรียกเท่าไหร่เขาก็ให้เท่านั้น
แล้วทำให้ฝรั่งที่มาเมืองไทยเนี่ย
มีความรู้สึกไม่ดีกับแท็กซี่
แล้วก็จะมีผลต่อการท่องเที่ยว
เขาก็ไปพูดกันปากต่อปาก

ที่จะทำให้นักเดินทาง
ประทับใจหรือไม่ประทับใจประเทศนั้นคือ

ถ้าเราเจอคนขับแท็กซี่ที่บริการดี
พูดจาเรียบร้อยยิ้มแย้มแจ่มใส

ผู้คนประเทศนี้น่ารัก

คนแรกที่เราเจอของประเทศนั้นครับ

ไปเจอแท็กซี่ที่เป็นนักเลงหน่อย

เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมประเทศนี้

อันนี้แท็กซี่เนี่ยเป็นภาพสะท้อนฝรั่ง
เราจะประทับใจหรือไม่ประทับใจเนี่ย

ฉะนั้นข้อที่บอกว่า
อนุญาตให้ไม่กดมิเตอร์

ไอ้ที่เพิ่มห้าสิบบาทเนี่ยได้

ก็จะเล่นแบบต่อรองกันกันอย่างนี้
เพราะกฎหมายเพราะข้อระเบียบเนี่ยเปิดช่อง
แล้วที่ลามกันไปกว่านี้ก็คือว่า
ถ้าแท็กซี่ที่จะต้องระวังก็คือว่า
ตอนนี้ ที่คุณกอล์ฟกับคุณมิ้นบอกเมื่อกี้

รัฐบาลจะต้องเร่งตัดสินใจนะครับ

แต่ว่าได้เฉพาะตอนไปเรียกที่บ้าน

ไปจ่อรับกันกลางทางแท็กซี่มาเห็นเข้า
เดี๋ยวก็ไปลุมกันล้อมกรอบเขาอีก
ก็เกิดปัญหากันอีกตีกันอีก
แม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์แกรปรับจ้างเนี่ย
เขาก็ค่อยระวังอยู่
แต่ว่าถามว่าประชาชนได้ประโยชน์ไหม
ได้ประโยชน์ครับ ได้ประโยชน์
เป็นบริการที่ประชาชนเขาบอกว่า
นั่งรถสบายใจอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
ฉะนั้นเรื่องนี้ระหว่างกฎหมายกับข้อเท็จจริง
ต้องตกลงกันให้ได้ ว่าจะเอายังไง

ความต้องการของคนเขาก็มี
อันนี้ก็อย่างที่บุรีรำเนี่ย
วันก่อนคุณเนวินโพสต์เข้ามาในเฟซบุ๊คเขา
ไม่ใช่โพสต์ในเฟซบุ๊กไปให้ไปให้สัมภาษณ์
ไปพูดคุยกับรายการข่าวช่องหนึ่ง

คนเขาออกออกรถมาเนี่ย

เขาเอารถไปรับใช้บริการประชาชนถูกต้อง
แต่ว่ากฎหมายไม่เปิดช่อง
เอ๊ะทำไมไปไปไล่จับเขาล่ะ

เขาเพียงแต่หารายได้เพิ่ม
จากการที่ผ่อนรถนี่รถเนี่ย

ทำไมไม่อนุญาตให้เขา

บุรีรำเนี่ยมีคนมาเที่ยวปีหนึ่งสองสามแสนนะ

แล้วเขาจะทำยังไงเขาจะไปไหนยังไง
และนี่คุณเนวินบอกปีหน้าหรือปลายปีเนี่ยจะแข่งอะไร
มอเตอร์มอโตเจจีพี
คนจะมากันประมาณสองแสนคน

อันนี้ก็เรื่องที่คุณเนวินบอกว่า
คุณลดอำนาจรัฐในการควบคุมเรื่องพวกนี้ออกมา
แล้วเปิดโอกาสให้คนได้ทำมาหากิน

ไม่ต้องไปส่งเสริมอะไรต่ออะไรหรอก

เปิดโอกาสให้คนได้ทำมาหากิน
เอารถของเขาไปรับใช้ไปบริการ

ในช่วงเวลาที่เขาเลิกงานแล้วเนี่ย

ตำรวจไปจับนักเรียนนักศึกษา
ไม่สวมม็อกไม่สวมหมวกกันน็อก
เอ๊ะปล่อยไว้ให้ผิดอย่างนี้ก็ไม่ได้
จะไปลงโทษดุเดือดรุนแรงก็เดี๋ยวเป็นเรื่องอีก

แล้ว

รายงานตัวอบรมกันหน่อย
แล้วก็ปล่อยกลับเอออันนี้ดีครับ

ไปจับไปอะไรไปลงโทษ
ไปเสียค่าปรับมากพะโถ
เงินจะทานอาหารก็ยังไม่ค่อยเพียงพอ
ฉะนั้นวิธีการนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง
น่ารักดีครับก็เอามาฝากวันนี้

ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องเข้มงวดกันอยู่เป็นประจำครับ

เรื่องเหมือนกันกับเรื่องของระบบขนส่งของบ้านเรานะ

ถ้าคุณมิ้นคุณก็ไม่มีรถพิเศษที่มาใช้นะ
คุณจะไปไหนมาไหนเนี่ยคุณไม่รู้จะไปยังไงนะ

มันไม่มีบริการขนส่งสาธารณะ
ไอ้รถสองแถวแดงไปก็ไม่ได้ไปอย่างที่เราต้องการไปนะ

ฝรั่งไม่รู้จะทำไงเขาเดินเดินเอานะ
ไอ้จากอะไรกะลนไปป่าตองเนี่ยห้ากิโลเมตรหกกิโลเมตร
มันเรียกห้าร้อย โอ้โห เรียกแปดร้อย เดินดีกว่า
แล้วพอไม่เอาไปคันหลังมันเอาพันหนึ่งเลย
ฉะนั้นเนี่ยถ้าประเภทฝรั่งเลือกมากนะ

พอไปเรียกคันที่สองคันที่สองมันดัดสันดานเลยนะ

พอไปเรียกคันที่สามคันที่สามคิดพันหนึ่งเลย

คล้ายบอกให้ฝรั่งรู้มึงเรื่องมาก

หลังโน้ตดีกว่า ไม่รู้ใครโดนดัดสันดานกันแน่

ก็ต้องช่วยกันแก้ทั้งระบบนะฮะทั้งส่วนกลาง
คือกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดให้มันมีอย่างเพียงพอ
ไม่งั้นนะไอ้รถนอกระบบรถเถื่อนมันก็จะมามากขึ้นนั่นแหละ